พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องหน้าขนลุกขนพองนะคะ
เป็นเหตุการณ์ผู้ชายชาวจังหวัดอ่างทองอายุสักประมาณสี่สิบสามปีค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันแล้วมอเตอร์ไซค์ต้องเปิดเบาะก่อนใช่ไหม

ปรากฏว่าจังหวะที่เปิดเบาะออก

นั่นสิหลายคนก็ตั้งคำถามแบบนี้
แต่ว่าสุดท้ายพ่อหนุ่มรายนี้ต้องโทรเรียกกู้ภัย
ให้มาช่วยจับงูทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ
ไอ้งูเองมันก็เลื้อยหนีไปนะคะ
ต้องใช้เวลาร่วมสักประมาณยี่สิบนาที
จึงจะสามารถจับมันได้สำเร็จ
คุณดูสิคุณดูสิพยายามที่จะเอาบ่วงไปคล้อง

มาดูสิคะแล้วก็มาดูเลขทะเบียนรถเนี่ยดิฉันว่า

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ในพื้นที่ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ

ไปพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีส้มขาวทะเบียน
กไก่งองูแหมมีงองูด้วย
อ่างทองจอดอยู่ใกล้กับหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ไปมุงดูกันนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์จับสัตว์ที่มีเชือกบ่วงจับงู

ที่สุดแล้วก็ใช้เวลาใช้ความพยายามอยู่สักประมาณยี่สิบนาที

งูตัวนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นงูลายสอ
มีความยาวสักประมาณหกสิบเซนติเมตร
ทีนี้เจ้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้ก็คือคุณปรีชานาคโสดอายุ สี่สิบสาม ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์
ซื้อของที่ตลาดอ่างทอง
ขากลับแวะไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ระหว่างเปิดเบาะรถเพื่อที่จะไปเปิดฝาถังน้ำมัน
โอ้โหตกใจสิแม่เจ้าเห็นงูสีดำเลื้อยขดออกมา
เนี่ยก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะคะ

นอกจากจะมามุงดูเจ้าหน้าที่จับงูแล้วแน่นอนนะคะว่า
เผื่อฟลุกเอาล่ะไปดูเลขทะเบียนรถซะหน่อย
แล้วก็ส่องป้ายทะเบียนแบบนี้นะคะ
หลายคนก็บอกว่าเตรียมที่จะเอาไปซื้อหวยนะคะ
ส่วนงูตัวนี้ที่เจ้าหน้าที่จับได้ก็เดี๋ยวจะเตรียมไป
ปล่อยคืนธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนต่อไปค่ะ
อากาศมันชื้นนะคะจอดรถเอาไว้ก็ระมัดระวังกันด้วย